ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับมูไนท์ไปทำบุญวันนี้นะฮะ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำบุญกันที่วัดบ้านมอนนะฮะ
และวัดแห่งนี้นะครับมีความพิเศษคือมีต้นโพแฝดสองต้น
แถมยังมีพุทธรูปนะฮะประจำราศีประจำวันเกิดตั้งเรียงรายล้อมรอบต้นโพแฝดนี้ไว้ด้วยนะครับ
เขาเชื่อกันว่าถ้าได้เดินรอดใต้ต้นโพแฝดสองต้นนี้นะฮะ
จะทำให้ทุกโศกโรคภัยสรรพเคาะเสนียดจังไรทั้งหลายเนี่ย
ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยหรือดวงที่ไม่ดีโดนอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยจะสลายไปเลย
ยิ่งกว่านั้นต้นโพสองต้นนี้อายุเก่าแก่กว่าวัดซะอีกครับพี่
เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่คนชอบทำบุญเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ

มีความเชื่อหนึ่งของคนไทยเรา
ที่ว่าลอดท้องช้างลอดโบสถ์จะเป็นการสะเดาะเคราะห์มีโชคลาภ
คำว่าลอดเลยมีความหมายในทางที่ดูจะเป็นบวกมากกว่าลบนะครับ
มูไนท์ทำบุญวันนี้ เลยพามายังวัดบ้านมอนอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ลอดท้องช้างลอดโบสถ์กันนะครับ
แต่วันนี้จะลอดต้นโพสะเดาะเคราะห์กัน
ต้นโพแฝดวัดบ้านมอนแห่งนี้ครับ เป็นที่ศรัทธาของประชาชนมากมาย
วันจะมีผู้คนทั้งในเชียงใหม่และต่างจังหวัด
หลั่งไหลกันมาที่วัดบ้านมอนเพื่อมาลอดต้นโพแฝดยังไม่ขาดสายครับ
ตามความเชื่อที่ว่าจะมีโชควาสนาเสริมบุญบารมีอยู่เย็นเป็นสุข
อีกทั้งยังเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้ทุกข์ให้โศกหมดไปครับ
โดยที่บริเวณรอบๆต้นโพแฝด
ทางวัดก็ได้ปรับปรุงให้เป็นทางสำหรับประชาชนได้เดินลอดได้โดยง่ายมากขึ้น
และก็ยังประดิษฐานพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดและปีเกิดทั้งหมด สิบสี่ องค์ เก้า ปางครับ
ลอดต้นโพแล้วก็มาไหว้พระประจำวันเกิดและปีเกิดกันครับ
ต้นโพที่วัดบ้านมอนแห่งนี้เป็นต้นโพที่ เป็นสิ่งที่เหนือมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
คำเล่าขานของชาวบ้านได้บอกไว้ว่าบริเวณต้นโพที่เป็นอุโมงค์นั้นเคยมีพระธุดงค์ได้ผ่านมาแล้วก็มาพักจำวัดพักธุดงค์ไว้ที่โคนต้นไม้นั้น
ซึ่งต้นโพแฝดเนี่ยจะเป็นอุโมงค์ให้ลอด เมื่อเรา ลอดไปแล้วอธิษฐาน จิตตามที่เราต้องการก็จะสมความมุ่งมั่นปรารถนา
บางคนก็มาขอลูก บางคนมาขอลูกหนึ่งคนได้ลูกแฝดก็มี บางคนมาอธิษฐานขอพรเสี่ยงโชค นะก็ได้ตามความปรารถนา
บางคนก็มาอยู่รอใบโพหล่น แล้วก็เก็บใบโพไป

เพื่อนๆแนะนำมาว่าวัดนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ถ้ารอดแล้วมันเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
คนที่มาส่วนมากจะเป็นหนึ่งคนพิการนะคะสองคนแสวงโชคลาภ
พอเปิ้ลมารอดสะดอกข้อเปิ้ลมาอธิษฐานแล้วเปิ้ลหาย
คนที่มาขอโจ้เปิ้นก็มาบน
แล้วแต่ว่าใครจะบนอะหยัง
ต้นโพแฝดยักษ์ต้นนี้ครับ
เชื่อว่ามีอายุเก่าแก่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีเลยทีเดียวครับ

หลังจากที่มีไม้ค้ำโพปิดบังโพรงไว้
ส่วนขนาดต้นโพวัดรอบฐานได้ สามสิบสอง เมตร
สูงประมาณ สามสิบ เมตร
และเมื่อเข้ามาที่วัดแห่งนี้แล้ว
มีอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดในการเยี่ยมชมกันครับ
นั่นก็คือวิหารของวัดครับ
วิหารที่สวยงามแปลกตาแบบล้านนา

มีเอกลักษณ์เป็นพญานาคอ้าปาก
หน้าบันประดับด้วยลายปูนปั้นธรรมจักร
ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย

มากันแล้วก็แวะกราบไหว้กันสักหน่อยครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
วัดบ้านมอนนี้เดิม เป็นวัดที่เป็นที่อยู่ของ ชาวบ้าน
เป็นชุมชนไทยเขินโบราณ
ซึ่งได้อพยพมาตามพระเจ้ากาวิละ
ซึ่งตั้งแต่ครั้งนั้นก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีมาละ
ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก่อสร้างวิหารขึ้นมา
ซึ่งเป็นวิหารลายคำที่ใหญ่ที่สุดในตำบล
แล้วก็ได้ปั้นพระขึ้นมาองค์หนึ่ง
ชาวบ้านตั้งให้ว่าพระพุทธเมตตาบารมี
เรียกสั้นๆว่าพระเจ้าไทเขิน

วัดบ้านมอน อำเภอสันกำแพง เชียงใหม่ครับ
ว่ากันว่ามีคนมาลอดต้นโพแฝดแล้วได้โชคได้ลาภกันมากมาย
และถ้าใครมาแล้วดวงดีเป็นพิเศษ
อาจจะเจอใบโพแฝดหลุดร่วงลงจากต้นครับ
เขาว่ากันว่าโชคดีถึงที่สุด
เป็นมงคลกับชีวิตมากๆครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่นะฮะสวยงามไม่แพ้ที่ใดจริงๆเลยนะครับ
เพราะนอกจากจะได้ไปทำบุญกันแล้วนะครับ
ยังได้มีโอกาสสะดอกเคราะห์ด้วยการเดินรอดใต้ต้นโพ
ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะ

เวลาจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรถ้าใจ

นอกจากนั้นเนี่ยพระวิหารของเขาเนี่ยเป็นไม้พี่
ดูสิฮะสวยงามมากมากเห็นไหมฮะว่าท่านผู้ชมเนี่ย

อยากให้เราพาไปทำบุญที่ไหนนะครับ

ของดีทีเด็ดเจ๋งแบบไหน

กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันอังคาร
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ใน

คืนนี้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีฮะ
ดีครับ